มาดูต่อกันที่เรื่องหัวใจกันบ้างแต่คราวนี้ไม่ได้มีใครเป็นอะไร
นอกจากอาจจะไม่สบายใจนิดหน่อยนะคะสำหรับออกอาการห่วงบ้างบางทีนะคะ
สำหรับคุณต้นแล้วก็คุณแต้วนัทพรนั่นเองนะคะ
คือแฟนตัวจริงเนี่ยก็คือหนุ่มต้นใช่ไหมก่อนหน้านี้อย่างที่บอกไปว่ากระแส
คู่จิ้นของแต้วกับเจมส์จิเนี่ยมันมาแรงซะเหลือเกินนะคะแล้วก็ความหวานผ่าน ไอ จี ของทั้งคู่เนี่ยก็มีให้ได้ติดตามกันด้วยทั้ง ไอ จี ที่คนอัพคู่กันว่าแต้วกับเจมส์จินะคะแล้วก็ผ่านมา
เรื่อยส่วนของคุณต้นกับคุณแต้วเองเขาก็อัพมาเป็นปกติอยู่แล้ว
เพราะว่าเขารักกันมานานคู่นี้นะคะงานก็หนักเหมือนกัน
ยังหาเวลาเจอกันอย่างสม่ำเสมอนะคะพองานนี้เราไปเจอต้นมา
ไปเจอคุณต้นมามาเยี่ยมเยี่ยมบันเทิงไทยรัฐพี่แจ๊กกะรีนก็เลยขอแอบถามซะหน่อย
ผลงานละครเรื่องล่าสุดที่เพิ่งจบไปของแต้วที่เล่นคู่กับเจมส์จิ
หวานใจตัวจริงนอกจอดูแล้วรู้สึกยังไงบ้างค่ะ
จริงก็แอบมีเห็นมาบ้างแต่ไม่แน่ใจว่าจูบจริงหรือเปล่า

ใช่ครับ เราได้ดูผ่านๆตาไหมคะแบบฉากสวีทเขาน่ะ
ค่ะแต่เราก็ห่วงไหมคะ

มีขอบ้างไหมคะว่าเออแบบเฮ้ยมันเยอะจังอะไรอย่างเงี้ย อ๋อไม่มีครับ
ไม่มีครับเป็นเรื่องการทำงานก็โอเคฟรีครับตามนั้นเลย
จริงในเรื่องของวงการเนี่ยคุณต้นเขาอยู่วงการมาก่อนก็น่าจะเข้าใจฟิลเหมือนกันนะ
เพราะว่าเขาเคยเล่นเขาชนไก่เมื่อหลายสิบปีที่แล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นอะไรอะดีเจอยู่ด้วยในเรื่อง
วงการแฟนตัวเองอยู่ในวงการแบบนี้น่าจะเข้าใจแต่ก็มีเล็กแหละที่คอยแอบดูอยู่นะ
ว่าจูบจริงหรือไม่จูบจริง
แฟนคลับก็เชียร์อยู่ห่างเนาะไม่ต้องไปเชียร์ให้เขาเลิกกันนะจ๊ะ

เดี๋ยวนะหมายถึงต้นกับแต้วเนี่ยรักกันดีอยู่

ต้นแต้วเจมส์จิก็ไม่ได้มีปัญหากัน